สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่

เหมือนกับเขามาแล้วแต่ว่าเขาเดินตกท่อหรือตกโคน
เขาลุยโคนมา เดินตกโครนแล้วปรากฏว่ารองเท้าพังหมดเลย
ใช่เช็ดรองเท้าล้างรองเท้าอยู่กำลังเดินเข้ามา

ไม่ปกติเวลาแกเดินวันนั้นวันนั้นที่ภูริพัฒน์จัดให้ลงคลิป
มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่รถติดติดเห็นไหมคุณผู้ชมค่ะ

หลายคนก็บอกคุณมดดำมองพื้นหน่อย

แล้วพอดีวันนี้ข้างหน้าเขาเปิดน้ำแล้วน้ำมันเต็ม
แกก็คงไม่ได้มองลงไปลุยโคนไปเรียบร้อย
นางหาคอนเทนต์ลงหรือเปล่าช่วงนี้นะมีคอนเทนต์อะ

ไปดูเรื่องสภาพอากาศกันนิดนึงค่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าขึ้นไปทางเหนือเหนือหน่อย

อากาศก็เริ่มหนาวเย็นในหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวนะคะ
อย่างที่จังหวัดเลยต้องบอกว่า
แม่คณิ้งแรกบนยอดภูกระดึงมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ
ก็สภาพอากาศหนาวเย็นยังคงต่อเนื่อง
ในจังหวัดเลยมีคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการอยู่จังหวัดเลยส่งมาให้
บอกเมื่อเช้านี้สิบเจ็ดองศา สิบหกองศาอะไรแบบนี้
ขนาดไม่ใช่บนยอดนะคะก็ยังหนาวเลย
แล้วก็เรียกว่าเขาหนาวติดต่อกันมาเนี่ย

ซึ่งอุณหภูมิในพื้นที่ภูเขาต่างยังเกินสิบองศา
แต่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเนี่ยอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะยอดภูกระดึงค่ะ
ก็เกิดปรากฏการณ์แม่คณิ้งเป็นครั้งแรกในรอบปี
วันก่อนนู้นเป็นที่เชียงใหม่เนาะ
ทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็มีการเปิดเผยบอกว่า
ภูกระดึงเนี่ยเกิดแม่คณิ้งเป็นวันแรกบริเวณน้ำตกถ้ำสอเหนือค่ะ
ช่วงเวลาหกนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วก็คาดว่าอุณหภูมิบนยอดเขาจะลดลงอย่างต่อเนื่องเลย
อาจจะเกิดน้ำค้างแข็งขึ้นอีกเร็วนี้

ขณะเดียวกันศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
อันนี้ไปดูทางภาคใต้กันบ้างนะคะ
ภาคใต้เนี่ยร่องมรสุมพาดผ่านก็มีการเตือนออกมาว่าฝนจะตกในหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวค่ะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้กำลังแรงขึ้น
ประกอบกับมีห่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
ลักษณะแบบนี้ก็ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง ฝนตกชุกหลายพื้นที่เลยนะคะ
แล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบสาม พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้ด้วย
โดยบริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากก็จะมีนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี
ก็ให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักเพราะว่ามันอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ
ส่วนชาวเรือเองก็ต้องออกเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงนี้สำหรับทางภาคใต้นะคะ
นั่นแหละ อ่า อืมนี่นะครับ
เอ้าก็ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องเนอะ

เขามาเขามา

คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์ใน

แพทยสภาแล้วก็นายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยสสพักฝ่ายค้านนะครับ
ก็เดินทางไปยื่นฟ้องนะฮะต่อนายอ่า

แล้วก็คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

เพื่อขอให้ศาลนั้นมีคำสั่งพิพากษา
เพิกถอนประกาศกระทรวงสาธารณสุข
เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้า
และให้กัญชาจัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้า
ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ในแพทย์สมิทธนะฮะ

การที่ตนเองแล้วก็สสพรรคฝ่ายค้านเนี่ย

ให้มีการเพิกถอนประกาศของกระทรวงสาธารณสุข

นโยบายการนำกัญชาเนี่ยมาใช้ในทางการแพทย์นะ

กัญชาทางการแพทย์ได้ต่อไปนะครับ

ให้มีการเพิกถอนประกาศ

จะออกกฎหมายควบคุมคุ้มครองประชาชนผู้บริโภค
เกี่ยวกับการใช้กัญชาให้มีความชัดเจนในการปฏิบัติก่อนเนื่องจากทุกวันนี้รัฐบาลไม่สามารถควบคุมป้องกันการใช้กัญชาในกลุ่มเด็กและเยาวชนได้จนกลายเป็นการ

และสร้างปัญหาระยะยาวของสังคมไทย

ไม่ได้ว่าจะให้เอาออกไปแบบถาวรหรอก
เพียงแต่ว่าไปร้องเนี่ยนะฮะ
เพื่อให้มีการเพิกถอนชั่วคราวก่อนเพราะว่า
อย่างน้อยเนี่ยควรจะต้องมีพรบในการควบคุมการใช้
มีกฎหมายในการควบคุมการใช้

นะฮะแล้วก็มีทางฝ่ายค้านเนี่ยไปร้อง
เรื่องนี้ก็พูดกันมาสักพักหนึ่งเนาะ

คือพอเวลามันมีเรื่องของบอลโลกมาเนี่ย
เมื่อไหร่ที่มีคำว่าฟุตบอลมันจะ

ที่จะมีฟุตบอลเนี่ยค่ะพบตรเขาบอก
เลยว่าเขาเปิดศึกพนันบอลออนไลน์เนี่ยค่ะช่วงฟุตบอลโลกจ่อชง

ตรการควบคุมแบบคุมเข้มกันเลย
ตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชา
มีการประชุมในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนันการช่อกงหรือว่าการหลอกลวงต่าง
ตรการที่ว่าเนี่ยพอสรุปออกมาแล้วจะเป็นอะไรบ้างนะคะสำหรับเรื่อง
การปราบปรามพนันออนไลน์โดยเฉพาะในช่วงบอลโลกเนี่ยเดี๋ยวคงจะมีมาตรการที่ชัดเจน เจ้าหน้าที่
ตำรวจเขาบอกว่าเขาพยายามทำอย่างเต็มที่จริงซึ่งปัจจุบัน
มีการทลายกลุ่มพนันออนไลน์
เป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ตั้ง เป้าหมายจับกุมต่อเนื่องไปเรื่อยๆนี่เป็นการปราบปรามที่บอกเอาไว้ พนันออนไลน์ ก็ สรุป สรุปอีกพันล้านก็คือก็มีการหามาจริงๆตั้งแต่เมื่อวาน ก็มีมีอีกหลายเจ้าที่แบบว่าเป็นผู้สนับสนุนอืม ครับผม อ่า ฮะ ตกลงเราได้ดูใช่ไหม ตกลงเราได้ดูใช่ไหมพี่อืม
นนะคะ ก็คือ มาละมาละอะไรฮะ อะไรครับเชิญเชิญฮะ เชิญเข้ามาคุณเชิญเข้ามาเชิญเข้ามา แล้วรองเท้า เปียกหมดเลยอะ ฉันตกโคลนอะเธอ ฉันตกโคลนจะดูสิ ฉันตกโคลนอะ รองเท้าแม่สูงมาก
ฉันมาถึงก่อนเธอฉันตกโคลนอะ ก็มาปล่อยน้ำไง แล้วฉันวิ่งไงเธอฉันก็วิ่งวิ่งวิ่งตกโคลนตุ้มอย่างเงี้ยตกขึ้นไปครึ่งเสร็จแล้วปุ๊บตัวน้ำพุอะ ตกไปได้ยังไงอะ กูตายแล้ว

แจ๊กกะลินบอกเธอเธอไปทำอะไรเธอไปเล่นอะไรนะ
ว่ะจักรินเดินกลับบ้านมาดีไง เออเออ

บอกว่าช่วง อุ้ย ที่มดดำชอบเล่นอะ

เธอแค่พัฒนาจิตใจเธอให้มันดีกูตกคนอย่างหัวเราะอีกอีบ้า

เราทำอะไรเขาไม่ได้ลูกเราแค่ว่าวันหนึ่งให้เรา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงพาดพิง เออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเบรกหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เออมันมีเหตุผลฟังอยู่ใช่ไหมฟังอยู่ไหม อ่ามันมีเหตุผลมีเหตุผลเนาะ อะโอเคแล้ว เขามีเหตุผล ฟังอยู่แวบ ๆอืม

ไม่จะเล่าบอกว่าพบตรเนี่ยเขาแบบว่าเตรียมชงมาตรการเรื่องของพนันออนไลน์
เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อวานคอรมออนุมัติถูกไหมคะหกร้อยล้าน

มันก็จะมีเรื่องของพนันออนไลน์ประมาณแบบนั้น
นะก็เลยบอกว่าวันนี้พลเอกประวิทย์เนี่ย
ก็ได้มีการประชุมเรื่องต่าง

เล่นเฟซบุ๊กเล่นติ๊กต๊อกเขาไลฟ์สดกันเลย

งจี้เปิดติ๊กต๊อกสิเดี๋ยวนี้เขาไลฟ์สดโชว์เลยนะเธอ
แต่ทางตำรวจเขาบอกปัจจุบันเขามีการทลายกลุ่มพนันออนไลน์
อยู่แบบเป็นจำนวนมากเรื่อยนะถามคุณมดดำหน่อยค่ะจริงไหมคะ
ที่มีดาราบางคนเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์
ก็ไม่รู้อะ แต่ทุกวันน่ะคือมันอยู่เมืองนอก ใครวะ
เอาตรงคือไปทำยังไงก็ทำไม่ได้หรอก

แต่เขาก็ยิงจากเมืองนอกเข้ามายิงจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา

มันมีคาซิโนหมดทุกจุดถูกต้องไหมคะตามตะเข็บชายแดนอย่างนี้

จะว่าตำรวจไม่ทำงานก็ไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นแบบว่าระบบโลกดิจิทัล
จะว่าตำรวจก็ไม่เพราะว่ามันมันอยู่เขตนอกนอกประเทศเรา
ที่ยิงเข้ามามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคนเล่นนี่แหละ
ว่า คุณจะหมดตัวจะสิ้นเนื้อประดาตัวหรือเปล่าถูกไหมล่ะสำหรับไอ้เรื่องการพนันไอ้ฟุตบอลน่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนหมดจะเป็น
ตรคนไหนมันก็มีมาตลอดอยู่แล้วหรือเปล่า
แต่นี่เขาต้องหาพยายามหามาตรการเพราะว่าพอเราแบบเปิดโอกาสให้คนไทยสามารถดูฟุตบอลได้บางทีมันก็ตามมาด้วยเรื่องของพนัน
ซึ่งวันนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็จะเป็นเจ้าภาพในการประชุมนะฮะ
แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
โดยจะนำมาตรการต่างเนี่ยเสนอที่ประชุมคอรมอน้องนะ
แล้วก็เพื่อออกเป็นมติแล้วก็เป็นมาตรการเร่งด่วน
วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบ แล้ว วันนี้วันที่สิบ สิบมีสิบเอ็ด

ใช่วันที่ยี่สิบจะมีฟุตบอลนัด
พรุ่งนี้ เออวันนี้
ค่ะพี่ช้อปปิ้งออนไลน์
ใช่ช้อปปิ้งออนไลน์ผมจำได้ผมลงชื่อไว้อยู่
ก็ดูซิว่ากลุ่มพนัน ออนไลน์เนี่ย จะทำยังไงกันต่อไปคือคนเล่นนั่นแหละ จะได้ซื้อถูก
ถ้าสมมติ จริงๆฮะ อิกนอด้วยนะอิกนอด้วยสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดไม่สนใจแม่ไม่สน

อย่างนี้ก็ทำเป็นโลกสวยสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดขึ้นมาอีก

ยังไงมันก็ไม่หมดหรอกเพราะมันติดไปในร่างเส้นเลือดแล้วมัน
หัวจงหัวใจมันโอ้โหหนุ่มมันก็เหมือนกับความชั่วที่ติดตัวเธอ
เร็วอีกสองนาทีจะเคารพทงชาติแล้ว

ว่าตำรวจเขาบอกเขาจะทำอย่างเต็มที่ปัจจุบันเนี่ยถามว่ามีการเปิดทลายพนันออนไลน์ไหม
ก็มีการทลายเยอะนะฮะเป็นจำนวนมากแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ด้วยเศรษฐกิจตกต่ำอย่างเงี้ย
เราต้องยอมรับถ้าทุกครั้งที่เศรษฐกิจตกต่ำการพนันจะเฟื่องฟู
แต่วันนี้อยู่ที่ว่าก็ต้องดูว่าไอ้การพนันนั้นเราก็ต้องคิดถึงครอบครัวครอบครัวแล้วปัญหาโดยส่วนล้มมันจะเกิดอะไรเกิด
จากข้างนอกมันควบคุมยากเพราะในประเทศเราไม่มีบ่อนเลยถูกไหมแม่ถูกไหม

ก็หมายว่าข้างนอกมันควบคุมยากแต่ในประเทศเราไม่มีบ่อนเลยคือทำงานเต็มที่ไม่มีบ่อนเลย

ทลาย ถล่ม ทลายอยู่ตอนนี้ ไม่มี บ่อนเลยแม่ว่าประเทศ
คือพวกเราน่ะรู้มอเตอร์ไซค์รับจ้างรู้แต่คนทั่วไปไม่รู้
คนทั่วไปจะไม่รู้ได้ยังไงคนทั่วไปก็ต้องรู้
ก็เธอเป็นนักข่าว คนทั่วไปก็ไม่รู้ คนคนคนคนทั่วไปเนี่ยเขารู้

แม่คนจริงไหมไม่ต้องพูด มันเรื่องจริงอะ
ผมทำข่าวอยู่ผมก็เห็นนะบางทีมันมี มอเตอร์ไซค์รับจ้างรู้ไหม

ก็คือ ที่เป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อวานนี้น่ะ

นะครับก็คืออย่างที่เป็นข่าวไปแล้ววันนี้
มีสาวหล่อคนนึงเนี่ยเขาก็ ไปคบกับผู้หญิงคนนึง
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้มีสามีอยู่แล้ว
ตัวสาวหล่อเองเนี่ยก็รู้นะตั้งแต่แรก
เพราะว่าสาวหล่อเนี่ยไปทำงานอยู่ในบริษัทโลจิสติกที่
ผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นเจ้าของอยู่ด้วย อืม
คือหลังจากนั้นก็คบหาเหมือนกับก็สนิทชิดเชื้อกัน
ก็ดูกันดูแลใจซึ่งกันและกัน นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย
เหตุการณ์มันผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเมื่อ สองสาม เดือนก่อน
ปรากฏว่าตัวสามีเนี่ยของผู้หญิงคนนี้เขาจับได้
พอเขาจับได้เนี่ยเขาก็เลยเรียกสาวหล่อเนี่ยมาคุยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
สาวหล่อก็อธิบายให้ฟังว่าอ๋อเราคบกันไม่มีอะไร
แล้วก็คบหาดูใจกัน แล้วก็ มันมีเรื่องของตัวเงินขึ้นมาด้วย
ตัวลุงพลคืออะไรก็คือตอนคือก่อนหน้านี้มันมีประเด็นที่ว่า
ตอนที่คบหากันเนี่ยกับสาวหล่อเนี่ย ทางฝั่งของผู้หญิงเนี่ย
ภรรยาเนี่ยเขาก็โอนเงินไปให้ใช้บางทีหนึ่งหมื่นนึงบ้าง
บ้างสองหมื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ก็แล้วแต่ก็เขาก็ไป
เสร็จแล้วรวมตกประมาณสักก้อนกลมประมาณสักห้าแสน

ก็เลยเรียกสาวหล่อมาคุยนะฮะ
พอสาวหล่อมาคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยเนี่ยอ่าปรากฏว่า ทางสาวหล่อเองเนี่ยก็บอกว่าโอเค
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะได้มีการเอา ตัวตัวเงินเนี่ยใช้คืนกันแล้วกัน
จะได้สบายใจเพราะเขาเองไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะเอามาโดยที่แบบไปบังคับหรือหรือว่าขอนะ
แต่ว่าไม่เป็นไรเขาจะคืนให้เขาจะขอผ่อนเดือนละสองหมื่น อ่าปรากฏว่าฝ่ายชายบอกว่าไม่ได้ไม่เอา
คือฝ่ายชายเสนอข้อแรกเปลี่ยนคือเธอเอาตัวเนี่ยมาแลกไปแล้วกัน
ตัวสาวหล่อเนี่ยมันก็คือมาเป็นเมียฉันอีกคนนึงสาวหล่อเขาก็ไม่ยอม
หลังจากนั้นก็มีการติดต่อแล้วก็พูดคุยกันแบบเนี้ยอยู่อยู่อยู่เนืองๆนะ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือมีการมาที่กรุงเทพไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ก็เอาสาวหล่อเนี่ยมาด้วยสาวหล่อเขาก็ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไปพูดคุยไปเจรจาเพราะว่าได้รับการติดต่อมาแบบนั้น
แต่ในระหว่างทานข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็บอกโอเคเดี๋ยวไปคุยคุยกันต่อข้างบนเพราะว่าเปิดห้องเอาไว้
พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเขาก็หยิบเอกสารมาฉบับหนึ่งแล้วก็ให้สาวหล่อเนี่ยเซ็น
ซึ่งเอกสารฉบับนั้นเนี่ยก็คือเป็นสัญญาที่ระบุว่ายอมอยู่กันแบบสามคนผัวเมีย
ถ้าเกิดว่าใครผิดสัญญาเนี่ยต้องจ่ายสิบล้าน ตัวฝั่งของสาวหล่อเขาก็จะไม่ยอมเซ็นตอนแรก
เขายังไม่เซ็นปรากฏว่าตอนหลังทางฝั่งของผู้ชายเนี่ยอันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่า สาวหล่อเป็นคนบอกมาแบบนั้นนะเขาอ้างมาแบบนั้น
คือไม่ใช่เป็นความคิดหรือเป็นสิ่งที่ผมพูดเองนะ คือเขาอ้างมาแบบนั้นว่ามันเป็นแบบเนี้ย เขาก็เหมือนกับทางฝ่ายชายก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่เซ็นเดี๋ยวจะไปแจ้งความแล้วก็จะไปฟ้องร้องว่าคุณน่ะ มา ลักคบคบกับทางภรรยาผม ในข้อหาแบบเหมือนกับในในฐานชู้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องของเกี่ยวกับชู้อะไรอย่างเงี้ย คือทางสาวหล่อก็เลยกลัว คือพอกลัวเสร็จเขาก็เลยต้องเซ็นไอ้สัญญาฉบับนั้นนะว่าเป็นสามคนผัวเมียก็คิดว่าเซ็นเสร็จก็จะกลับเรียบร้อยก็ไม่มี อืม

เงี้ยแล้วก็แบบไปเหมือนกับบอกว่าแต่เดี๋ยวจะเอาลงเฟซบุ๊กจะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีมีพฤติกรรมแบบนี้อย่างนี้งี้อะไรอย่าง

สุดท้ายสาวหล่อก็ต้องกลับไป อืมก็เกิดก็เกิดเรื่องแบบนี้เรื่อย อืม
ครั้งสุดท้ายเนี่ย สาวเราบอกว่าหนูไม่ไหวแล้วเพราะว่าเขาจะทำให้หนูท้อง
หมายถึงผู้ชายจะทำให้ธอมท้องอะพูดง่ายๆอะ
จะให้จะให้ธอมเนี่ยท้องปรากฏว่าเขาก็ไม่ไหวไงเขาก็เลยหนีก็หนี
ก็เลยมาร้องทนายภัยศาล ร้องทนายภัยศาล
มุมมองแรกเนี่ยก็มองว่าโอเคสาวหล่อเนี่ย
ตัวสามีเขาก็เลยทำแบบนี้แต่ทีเนี้ย
ของหลักตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยบริบทมันต้องแยกจากกันก่อนนะ
มันต้องแยกจากกันก่อนแยกคืออะไรคือหนึ่ง
ถ้าเกิดสาวหล่อไปทำแบบนี้ในตอนแรกถามว่าผิดไหมผิดอยู่แล้ว
ยุ่งกับคนที่เขามีผัวมีเมียแล้วแต่งงานมีลูกมีทะเบียนสมรส
คุณผิดเต็มเต็มแต่สิ่งที่ทางฝ่ายชายจะทำได้คือ
ถ้าคุณจะเอาผิดคุณต้องไปร้องศาลเลย ไปฟ้องศาล
ไปทำอะไรตามกระบวนตามการกฎหมายของกฎหมายถูกไหม แต่ไม่ใช่วิธีการที่ ค่ะ
พอจับได้มึงมาเป็นเมียกูเลย อืมเหมือนเอาเหมือนล้างแค้น เออ
อันเนี้ย มันคือการเป็นการขืนใจด้วยในมุมหนึ่งเหมือนกัน อืม
ถามว่าขืนใจโดยวิธีไหนวันนี้ผมเนี้ยอันนี้ผมก็เลยเปรียบเทียบให้ฟัง
คือเลยมีการยกตัวอย่างอย่างมดดำให้ฟังเพราะว่า ทำไมต้องยกตัวอย่างมดดำ
เพราะพี่เคยคุยกับมดดำไง พี่เคยคุยกับมดดำเรื่องนี้จริง
คือคือพี่ก็พี่ก็อธิบายให้คุณผู้ชมก็ฟังว่าคำว่าขืนใจเนี่ย
อย่าอย่าหมายถึงว่าอย่าหมายถึงว่าฉันเนี่ย
จะต้องข่มขืนคือไปร่วมประเวณีอะไรอย่างเดียวไม่ใช่นะ อย่าใช่ไม่ใช่
ว่าขืนใจในที่นี้ไม่หมายความว่าร่างกายคุณอาจจะคุณอาจจะยอม
แต่คุณอาจจะไปขืนใจเขาทำแบบนี้ ถูก การบังคับ
คือด้วยเพศสภาพของเขาเนี่ยโอเคเขาอาจจะเป็นผู้หญิงนะ
แต่ใจเขา ไม่ใช่ ใจเขาเนี่ยเขาชอบผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบผู้ชาย ใจเขาไม่ใช่
พี่ก็เลยยกตัวอย่างว่าโอเควันนี้ขอโทษมดดำจริงคือพี่ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า
พี่เคยถามมดดำว่ามดดำมดดำมีลูกได้ไหมมีเมียทำไมไม่มีเมียแล้วมีลูก
ดำก็ตอบพี่บอกว่าฉันทำไม่ได้เพราะใจฉันไม่ใช่อืม
ฉันอาจจะอยู่เฉยแล้วแบบให้ผู้หญิงมาทำฉันอะไรอย่างนี้ได้นะ
แต่พี่หนุ่มเข้าใจป่ะมันเป็นการขืนใจฉันอะ อืม
คือเพราะฉันไม่ได้อยากจะแบบมีอะไรกับผู้หญิงเพราะฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงอะ อืม
พี่ก็เลยยกตัวอย่างว่านี่คือการขืนใจอย่างหนึ่งไง เหมือนกัน
วิธีการแบบนี้ทางฝ่ายชายจะอ้างว่าอ๋อก็นี่ไง
ฉันก็คบกับเธอมาเนี่ยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมีอะไรกัน
เขายอมร่างกายมันอาจจะต้องยินยอมไง
ใช่แต่ไอ้การขืนใจมันคือการขืนใจ
ขืนใจล่วงละเมิดทางเพศขืนใจให้เขาไปทำแบบนั้น
ขืนใจให้เขาไปทำแบบนี้นี่คือการขืนใจนะ
คำว่าขืนใจไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปข่มขืนเขาอย่างเดียวนะ
ข่มขืนคือกระทำชำราวคืออีกอันหนึ่ง
ขืนใจก็คืออีกอันหนึ่ง

เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือการขืนใจเหมือนกัน
อันนี้คือสิ่งที่เขาหนีมาแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนเลยว่า
ก็ต้องบอกเลยว่าคือทั้งผัวทั้งเมียคู่นั้นเนี่ย

ถูกไหมเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะว่าศาลยังไม่ได้ตัดสิน
ว่าเขาผิดหรือเปล่า อืม ว่าเขาผิดหรือไม่ผิด
เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะออกมาตอบโต้ว่า
ที่เขาทำแบบนี้เพราะอะไร

หรืออาจเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นตัวสาวหล่อไปทำแบบนี้
เขาเลยต้องมีแบบทำสัญญาอย่างนี้เพราะอะไร

เขาอาจจะมีหลักฐานอื่นออกมาพูดก็ได้เหมือนกัน

แต่ที่แน่ทางฝั่งของสาวหล่อเขาก็ไปแจ้งความวันนี้
เข้าไปที่ทางสอบสวนกลางแล้ว
ก็ไปร้องขอความเป็นธรรมกับทนายภัยศาล

แต่ก็มีคนถามว่าทำไมไม่ไม่แจ้งก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือ

พยายามหนีพยายามอะไรแล้วสุดท้ายเขาก็เอาสัญญาฉบับนี้มาข่มขู่
คือคือถ้า ถ้าฟังในมุมของสาวหล่อคนเดียวนะ
ก็จะเข้าใจได้ว่าบางครั้งเนี่ยคนที่ไม่รู้ข้อกฎหมายเลย

แล้วเขาบอกว่าเนี่ยก็เซ็นไว้แล้วไง
มันถูกต้องเนี่ยเห็นไหมเซ็นมีลายเซ็นเธองั้นเธอ

หรือแม้กระทั่งบางคนอย่างนี้ไปคุยกับเมียเขาจริง

เออมีการโอนเงินโอนเงินให้จริงเนี่ย

ฉันเอาเนี่ยไปแจ้งความนะมึงติดคุกนะ
ยังไงอะ เขาก็เขาก็เอาสิ่ง เหล่านี้ มาพูดไง ก็กลัวเขาก็กลัวอีก
ไอ้คนที่บอกว่าทำไมไม่แจ้งความล่ะทำไมไม่หนีแต่นะ

ถูกป่ะคือคือเราต้องไปคิดว่าเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงก่อนว่ามันเป็นยังไง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้บอกว่าทางฝั่งของสาวหล่อเป็นฝ่ายถูกนะ
ก็ต้องรอทางฝั่งของผัวเมียเขาออกมาพูดด้วยเหมือนกัน
แต่ที่แน่ถามว่า ไอ้การที่ไปคุยกับเมียเขาเนี่ยในตอนแรกเนี่ยผิดไหม
ผิดอยู่แล้ว ผิดอยู่แล้วไง ถูกไหมแต่ไอ้การผิดครั้งนี้คุณก็ต้องว่าไปตามตัวบทกฎหมาย
ไม่ใช่ไปบอกว่ามึงผิดมึงต้องมาเป็นเมียกูอีกคนนึงแล้วกูสวิงกิ้งเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้
อะ ลองฟังไปเสียงไปฟังเสียงนะ
เห็นว่าเราเคยถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตายเลยตอนวินาทีนั้นคือเราคิดอะไรอยู่
มันแบบมัน มันโดนข่มขู่โดนกระทำแบบนี้อยู่ซ้ำๆเดิมๆอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นคือตัดสินใจยังไงที่จะฆ่าตัวตาย
ก็เหมือน มันถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนตกนรกทั้งเป็นตอนที่อยู่ค่ะเราแบบไม่ได้มีชีวิต
เขาอยากให้มันเป็นไงก็ต้องเป็นแบบนั้น
แต่ตัวของสามีภรรยาเดี๋ยวเขาจะมีออกมา
อันนี้ตอบไม่ได้ผมผมก็ไม่รู้ว่า
เขาออกมามันอาจจะไปกระทบกระเทือนธุรกิจเขาหรือเปล่า
หรือแต่ที่แน่เนี่ยผมมั่นใจว่าตำรวจต้องมีการเรียกสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
มาสอบปากคำมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง
มันก็ต้องมีการสืบกันต้องมีการพูดคุยต้องมีอะไรกันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าในมุมกลับกันก็ต้องไปดูด้วยทางฝั่งของตัวตัวสาวหล่อเองเนี่ย
เขาจะ ว่ายังไง มีพยานหลักฐานนะมีการพิสูจน์ทาง เรื่องของนิติเวชทางอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ก็ต้องไปพิสูจน์กันในมุมของทางฝั่งของผัวเมีย
ก็ต้องออกมาพูดว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็อาจจะไปให้ไม่ต้องให้ข่าวก็ได้ไม่ต้องให้ข่าวก็ได้
แต่ก็ต้องไปให้ปากคำกับทางตำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปหักล้าง
อะไรแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนั้น
ก็ต้องรอติดตามกันต่อว่าเขาจะยังไงกันต่อใช่ไหมคะ
อืม นั่นแหละ
มันก็แล้วแต่เนอะอย่างที่แบบบางทีมันก็ฝืนใจเขาจริงอะ
ถ้าสมมุติฝืนใจด้วยแบบ จริง
แต่ก็ไม่รู้ว่าสาวหล่อผิดหรือเปล่าเอาไปผิดก็ที่ไปยุเอาเมียเขามา
คือวันนี้พอพี่พอพี่อ่านข่าวเที่ยงแล้วปรากฏว่าพี่ก็พูดถึงมดดำ
คือบางคนอาจจะเข้าใจว่าเหมือนเอามดดำมาพูดเล่นเลย
ไม่ใช่นะพี่แค่เปรียบเทียบให้ฟังจริงว่า

ว่าแบบว่ามันเป็นการขืนใจจริง
คือถ้าฉันไปอยู่กับไปยุ่งกับผู้หญิง

ขืนใจเขาไง

มีลูกจะมีไงเราไม่เคยมีเมียเคยเป็นเมียเขา
แต่เรื่องของขืนใจในเรื่องกฎหมายก็มีบทลงโทษนะครับการขืนใจอะ

แล้วแล้วคือมันแบบแล้วคือไอ้คำพูดมันมีแบบคลิปเสียง

ก็แบบเออมันจะมีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ได้ยังไง
ผู้หญิงก็บอกว่าแต่มันเป็นการขืนใจทุกครั้ง

เพราะคุณเอาไอ้สัญญามาขู่เราตลอดเวลา

เขาบอกเขาร้องไห้ทุกครั้งอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้มันมันสุดทนแล้วไง

ว่าแบบต้องยอมแบบสามคนผัวเมีย

จริยธรรมศิลธรรมที่ดีอยู่แล้วไง ใช่ค่ะ
เพราะว่าผัวเมียเนี่ยเขาเป็นนามสกุลเดียวกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆจะมาแบบ
ไปทำสัญญาเป็นแบบสัญญาตกลงอะ

โดยที่หญิงคนนี้ซึ่งเป็นภรรยาอยู่เนี่ยอนุญาต
โดยที่ต่อไปจะไม่มีการฟ้องร้องอะไร

ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ต้องจ่ายสิบล้าน

บางคนคิดว่าเขียนแค่ในกระดาษเปล่า

สัญญาบางฉบับทำขึ้นมา

แต่กลายเป็นโมคะก็เยอะแยะมากมาย
สัญญาบางฉบับเซ็นกันอย่างนี้

สัญญาฉบับนี้ต้องไปวางบนชั้นศาล

มันมีหลายอย่างมากอันนี้ต้องไปศึกษาดี
แต่ไอ้สัญญาแบบนี้โมคะแน่นอน

ผัวเมียด้วยว่าเขามีข้อเท็จจริงยังไงในมุมเขา

ที่ฆ่าน้องอายุ๑๓

เป็นเจตนาฆ่านะคะคือจาก
กรณีที่นายโดมอายุสิบแปดปีค่ะที่ฆ่าน้องอายุสิบสามปีเสียชีวิตนะคะ
ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะมีการจับตัวในโดมไปดำเนินคดี
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโพสต์ออกมาบนโลกออนไลน์
ถึงการได้รับการประกันตัวสองหมื่นบาท พร้อมกับมีการคุยโวบอกบ้านรวย
รู้เรื่องกฎหมายมันก็เลยกลายแบบเป็นกระแสโจมตีค่ะ
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตเองเนี่ยเขาก็ระบุบอกว่าเขาเชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ย

ส่วนตำรวจเองก็บอกว่าได้คัดค้านการประกันตัวเอาไว้ด้วยนะคะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะพลตำรวจตีพงพัฒน์วงมณีเทศ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
มีการเดินทางมาที่สพห้วยโป่งจังหวัดระยองนะคะ
พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวุฒิพงษ์ทัพแสง
ผู้กำกับการสพห้วยโป่งค่ะก็คือมาตรวจสอบในโดม
ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวมาที่สพห้วยโป่งเนี่ยแหละ
หลังจากที่ถูกถอนประกันคดีทำร้ายร่างกาย
โดยทางพลตำรวจตรีพงษ์พันธ์ก็มีการกล่าวบอกว่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมในโดมมาแจ้งข้อหาเพิ่มเป็นเจตนาฆ่า
แล้วก็จะนำตัวส่งฟ้องศาลทันที
ต่อมาตำรวจเองก็มีการคุมตัวในโดมนะคะ
โอ้ต้องบอกว่าในโดมสวมหมวกกันน็อกเต็มใบมาเลยสีดำ
ไปส่งสารอาญาจังหวัดระยอง
โดยในช่วงนี้ค่ะในโดมเขาก็มีการพูดขอโทษ
เขาบอกว่าทำลงไปเพราะว่าสติหลุด

เมื่อสอบถามว่าฆ่าเพราะสาเหตุอะไร
โดมบอกว่าเขาพลั้งมือไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ลองไปฟังว่าเขาพูดว่ายังไงบ้างค่ะ
นี่แหละส่งฟ้องศาลทันทีค่ะ
เพราะอายุถึงสิบแปดที่คุณหนุ่มอธิบายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ไหมฮะตอนนี้ถือว่าเป็นเหมือนผู้ใหญ่ปกติแล้ว
ไม่ใช่เด็กแล้วเจตนาฆ่าด้วย
แต่การที่พูดเขาพูดไปเพื่อเอาไปใช้ในศาลหรือเปล่าคะ
ไม่
ก็ไม่รู้อะแต่ก็คือเขาก็ตอบสั้นหุ้น
เขาก็ตอบว่าสติเขาหลุด เพราะว่าแต่แบบว่ามันก็
คนก็ไปจับฟังตั้งแต่แรกที่แบบวันที่ประกันตัวออกมา
อย่างที่บอกมีคลิปส่งคลิปเสียงมันค่อนข้างจะหนักพอสมควร
มันแบบรุนแรงเกินสำหรับเด็กอายุสิบแปดจะพูดขนาดนั้นเลยเหรอ

โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก

สั่งก๋วยเตี๋ยวของมดดำเมื่อกี้มดดำก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว
อยากจะให้เห็นหลังกล้องกับหน้ากล้องจริงเลย

เพราะฉันมีอันยองอยู่แล้วฉันกินอันยองฉันทุกวันอยู่แล้ว อุ้ย
โฆษณาคุณเยอะเนอะ จริง

ลองนับดิมีอะไรบ้างอะลองจดดิมา มีอะไรบ้างอะหนึ่ง

มือถืออะไรยี่ห้ออะไรนะ มือถือไม่เปิดตัวแม่

พี่แหม่มสุริวิภา อ่าโอเค ยาสีฟัน ที่ยิ้มกว้างยิ้มกว้าง ยิ้มเห็นฟันเรียง
ที่หน้ามีกี่อย่างที่ อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ มาดามฟินก่อน ยาสีฟันอะไรอีก เซวา อะไรว่าจำไม่ได้ มีเซ บาโนบากิ เซวา แล้วก็ปาจิงโกะฮะ

เซรั่ม เซรั่มเซรั่มอีกตัวหนึ่ง เซรั่ม เซรั่มอะไรอีกอะ แล้วก็ รถยนต์ ฮะ รถยนต์
เซรั่ม อะไรอีก

แล้วก็อ่าที่
ที่เป็นคอลลาเจน

นี่สิบแล้วนะ ใช่มีอะไรเกี่ยวกับอาบน้ำ ไม่ต่อไหมน้ำยา
มีนี่ไหมไอ้โทนน้ำที่ทาหน้าคุณอะ

มีน้ำยาทำความสะอาด ยังไม่ได้ถ่ายเลย น้ำยาทำความสะอาด

ตอนนี้ใบเฟิร์นสี่คนตอนนี้

ยาย่าคชาภาใบเฟิร์น ยาย่าเบลล่า

ชาลาล่า ชาล่า
ใบเฟิร์นเนี่ยสี่คนเนี่ย

จริงไปดูเรื่องของ

คือมันมีคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย

เป็นกรณีของชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะคือขับรถกระบะมา
แล้วก็มาปิดกั้นรถกระบะคันหนึ่งปรากฏหลังจากนั้นชายคนนี้เดินลงจากรถมานะครับ
แล้วก็เดินมาหา ผู้หญิงสามคนที่รถกระบะแห่งนั้นปรากฏว่าผู้หญิงทั้งสามคนเป็นครูหมดเลย
รวมถึงชายที่ลงจากรถกระบะคนนี้ก็เป็นครูเหมือนกันชื่อเขียว
นี่นะฮะชื่อเขียวครูเขียวไม่ใช่งูเขียวนะฮะ แล้วลองฟังเขาพูดนะครับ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

หลังทราบเหตุก็พยายามเรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจรจากัน
เท่าที่สอบถามนะเป็นการทะเลาะวิวาสนะครับ
ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วนะครับ
หากพบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความผิดนะฮะจะดำเนินการทางวินัยนะครับ
คิดว่าน่าจะมีความในใจกันมานานพอสมควร เนื่องจากทั้งสองฝ่ายนั้นก็เป็นญาติกันนะฮะ
ตอนนี้ครูสาวไปแจ้งความแล้วนะครับที่สพนสองห้องครับ
มีรายงานนะครับว่าในโลกโซเชียลมีการเผยแพร่
คลิปของครูเขียวเข้าไปชี้หน้าด่าครูชายเนี่ยนะ
บอกมึงไปแจ้งความทำไมเดี๋ยวกูจะเอาให้ตายตรงนี้เลย
หรือจะให้กูยิงติดคุกไปถึงห้าปีแล้ว
อันนี้เด็กนักเรียนนะเด็กนักเรียนเข้าไปนะเอาลองดูไปไปช่วยครู
เด็กนักเรียนก็ปีนไปช่วยนะเขาไปหยิบสปาต้านะ
เนี่ยครูเขียวไปหยุมหัวครูเอนะ
หยุมหัวนะแล้วพยายามกระชากน่ะ มันเลิกยัง ถ้าไม่เลิกวัวมันตายเลย เนี่ยครับ
โอเคนะครับนี่เรื่องของภูเขียวนะฮะ อืม

เนี่ยนะ เดี๋ยวนี้แบบมีแต่เรื่องเหตุการณ์รุนแรงทั้งวันเลยอะ
จริงแต่เอาข่าวดีกันบ้างไหมสำหรับพี่น้องแท็กซี่
แล้วก็วินจักรยานยนต์หรือวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะ
น้ำมันมันแพงเนอะเราก็ต้องพยายามทำไงก็ได้
น้ำมันมันแพงอะ เขาก็เลยมีการช่วยเหลือ
ช่วงเนี้ยพรุ่งนี้น้ำมันลงแต่ตลอดระยะเวลาปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
หลังจากเปิดล็อกดาวน์เนี่ย โอ้โหน้ำมันขึ้นอย่างน่ากลัวจริง
วันนี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาเปิดเผยถึงพระราชกฤษฎีกา
ลดภาษีประจำปีนะฮะสำหรับรถจักรยานยนต์นะ
แล้วก็รถยนต์รับจ้างสาธารณะปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งพระราชกิจพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้จะออกมาช่วยเหลือ
แล้วก็เยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบวิชาอาชีพขับรถสาธารณะฮะ
ซึ่งต้องยอมรับเขาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดเนี่ย
ช่วงหนึ่งแล้วจำได้ไหมที่แท็กซี่แบบไม่มีงานอะ
วันนี้น้ำมันราคาเชื้อเพลิงแล้วก็ก๊าซธรรมชาติที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ย
กรมการขนส่งทางบกได้ดำเนินการออกมาตรการช่วยเหลือฮะ
ผู้ขับรถรับจ้างนะครับหมายถึงรถยนต์รับจ้าง

ตามนโยบายของรัฐมนตรีศักดิ์สยามเนี่ย
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนะครับ

แท็กซี่เอ่ยมอเตอร์ไซค์รับจ้างเอ่ย
รถสามล้อรับจ้างรถสี่ล้อรับจ้าง

ถึงสามสิบกันยายนปีหน้าเลยนะครับ

อัตราที่กำหนดท้ายพระราชบัญญัติรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ย

จากเดิมเนี่ยจัดเก็บภาษีหกร้อยแปดสิบห้าบาท
ก็จะเหลือเพียง หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาท

เขาลดให้เรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเดือนกันยายนปีหน้า

รถรับจ้างทั่วไปสามล้อรับจ้าง

คุณผู้ชมยังจำสารวัตรบีเกิลได้ไหมคะ

ที่สนามบินก็มีการใช้เจ้าบีโก้เนี่ยค่ะ

จับหมูยอที่นำเข้ามาได้

สามารถที่จะไปตรวจจับมาได้นะคะ

บอกว่าชุดปฏิบัติการเขาเป็นทีมสุนัขดมกลิ่นนะคะ
เจ้าบีเกิลเนี่ยที่ด่านกักกันสัตว์ท่ากัศยานสุวรรณภูมิ
นำสารวัตรบีโก้ของเราเนี่ยนะคะออกปฏิบัติงานตรวจสอบ
เกี่ยวกับเรื่องของการลักลอบเคลื่อนย้ายสัตว์แล้วก็ซากสัตว์
ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกบริเวณอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
โดยเฉพาะเที่ยวบินที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเอ่ย
มาเลเซียไต้หวันลาวเวียดนามแล้วก็จีน
ซึ่งไอ้เจ้าสารวัตรบีเกิลเนี่ยตรวจพบสัมภาระต้องสงสัยค่ะ
อันนี้มาจากเมืองคุณหมิงประเทศจีน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเปิดออกมาเลยพอไปดมปุ๊บ
ตรวจสอบออกมาโดยละเอียดนะคะพบว่าซุกซ่อนซากสัตว์เข้ามา
มีแบบนี้คุณผู้ชม ค้างคาวรมควันหนึ่งถุง

มีขาหมูรมควันด้วยเอาเข้ามานะคะน้ำหนัก สองจุดห้า กิโลกรัม
แล้วก็หมูสามชั้นรมควันหนึ่งถุง

สำหรับเรื่องของการลักลอบนำซากสัตว์เข้ามาในราชอาณาจักรไทยเนี่ยค่ะ
ก็คือมันเป็นการกระทำความผิดตามมาตราสามสิบเอ็ดแห่งพระราชบัญญัติโรคระบาด

ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องอายัดของเอาไว้
แล้วก็เก็บตัวอย่างส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ
ขณะนี้อยู่ระหว่างขออนุมัติทำลายตามระเบียบของกรมประสุทธิ์
ด้วยความที่เขาจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของโรคระบาดที่มันอาจจะเกิดขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอฮีวาแอฟริกาในสุกร
อันนี้จากซากสงสุกรที่เขาเอาเข้ามาด้วยถูกไหมคะ
แล้วก็โรคติดเชื้อไวรัสนิปานะคะอันนี้มาจากค้างคาวเนี่ยเป็นแหล่งของโรคเลย
ซึ่งเจ้าบีเกิลเองจริงก็ต้องบอกว่าเราเอามาใช้ในบ้านเรา
เป็นผู้ตรวจสัมภาระตั้งแต่ปี สองพันห้า
มันเป็นสัตว์ที่เป็นนักล่าอยู่แล้วนะปกตินะคะ
ก็คือเป็นแบบผู้ช่วยล่าเวลาในพรานเขาออกไป ล่าสัตว์อย่างเงี้ย
เขาก็จะดมหาพวกโพรงกระต่ายไปไล่กระต่าย
นกหลุดลงมาเขาก็จะไปตามไปช่วยเจ้าของ
มันเป็นแบบว่ามีประสาทสัมผัสเรื่องของการดมกลิ่นอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้เจ้าบีเกิลเนี่ย มาเป็นแบบว่า
สารวัตรในเรื่องของการตรวจหาเรื่องของซากสัตว์อะไรแบบอย่างนี้
แล้วตัวมันเล็กบางคนก็จะรู้สึกว่ามันดูแบบน่ารัก
สามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มคนที่แบบเยอะได้
เวลามันซอกซอนเข้าไปอย่างเงี้ยคนเยอะเข้าไปได้
เวลาแบบบางคนเห็นคนที่กลัวสุนัขก็อาจจะรู้สึกไม่กลัว
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นแบบว่าสุนัขตัวใหญ่ที่เขาเอาไปใช้ดมกลิ่น

ที่แบบว่าสามารถที่จะปีนขึ้นไปด้านบนได้
ดังนั้นเนี่ย บีโก้เป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่ประสาทสัมผัสทางด้านการดมกลิ่นเป็นเลิศมากค่ะ
เนอะเห็นคนชอบเลี้ยงกันเนอะมัน ฉลาดใช่ไหมใช่
มันฉลาดแล้วก็จริงคือเขาเอาไว้ใช้แบบเวลาในพรานออกไปล่าสัตว

ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเองเวลาเราไปต่างประเทศเขาก็จะประกาศ เนาะ อืม
เราต้องไปสำแดงเพราะว่าเขาไม่ให้เอาเข้า
แล้วเขาต่อไปต้องมีการจ่ายเหรอจ่ายเงินเหรอ

ยืนยันตัวตนรู้สึกจะคนละสามร้อยบาทเลย
หมายความว่าเราต้องลงต้องจ่ายเงิน

ถูกเหมือนจะต้องมีค่าใช้จ่าย
เพราะปกติเมื่อก่อนเราใช้งานได้
ไม่แน่ใจว่าสรุปมันจบที่เท่าไหร่ยังไง
จบที่ต่อเดือนคือเหมือนก็คล้ายก็เป็นค่าสมาชิกรายปีนะพี่รายเดือนรายปีอย่างเงี้ย แต่ว่า อืม

แต่คราวนี้ทุกอย่างจะเป็นค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นมาหมดเลย
ที่ให้เหตุผลเขาบอกว่าเนื่องจากวัยรุ่นยุคใหม่
ใช้เฟซบุ๊กน้อยลงน้อยลงเลยก็เลยปลดพนักงานออก
แต่เฟซบุ๊กก็คือหุ้นลงเยอะมากนะคะ

ทวิตเตอร์ก็ยังไม่ขึ้น เพราะเพิ่งมีการเปลี่ยนเจ้าของ ตอนนี้
อันดับของพวกแบบอะไรที่เป็นดิจิทัลตอนนี้
แต่ว่าแต่ว่าทวิตเตอร์เนี่ยพี่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้เล่นใช่ไหมคะ

ยกเว้นแบบมีแบบทีมงานเขาแคปมาให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้

แต่ว่าคือถ้าไม่ได้ไม่ได้แบบ

ทวิตเตอร์ไม่ได้เข้าไปเล่นไม่ได้เข้าไปเปิดเข้าไปเลย

จะเปิดจะดูจะดูจะดูข่าวใน เฟซบุ๊ก เออเฟซบุ๊กจะอะไม่แต่เขาบอกว่าทุกวันนี้คนเสพข่าวจากติ๊ก
ไปแล้ว เพราะว่า Facebook ปิดกั้นอย่าง ไอ จี อย่างเงี้ยเห็นไหมทุกวันเนี้ย ไอ จี แบบแทบจะไม่มีอะไรเลยเพราะว่า ไอ จี ปิดกั้นพอๆกับ Facebook แล้ว เขาบอก TikTok เป็น อันเดียวที่แบบยังไม่ปิดกั้น เฟซบุ๊กอะ ตอนเนี้ย แล้วก็เป็นช่องแบบทางขาย ของได้ ง่ายกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็เขาเขาเหมือนเด็กมองว่า ตอนเนี้ย อืม

ก็ อย่างแอคอย่างแอคเขาเรียกแอคหลุมใช่ไหม อย่าง ก็ต้อง ก็เหมือนกับ ก็ต้องไป ก็ต้องจ่าย
ก็ต้องจ่ายใช่ไหมแล้วถ้าไม่จ่ายก็ก็ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอหรือไง
ก็เมื่อก่อนโอเคล่ะทวิตเตอร์เป็นอะไรที่ปั่นกระแสได้ง่าย
ถูกต้องไหมเขาบอกว่ามันจะมีกลุ่มปั่นปั่นง่ายแต่คราวนี้คือสมมุติคุณมีสิบ
มูลค่าที่สูงไง อืมคือเขาก็ต้องเก็บเงินกลับมาบ้างถูกไหม
มันปั่นแบบบางทีก็ต้องแบบ support เพื่อให้ได้ออกคนเห็นเยอะอย่างนี้ค่ะ
หมายถึงว่าไงนะหมายถึงแอคหลุมอย่างเงี้
เกิดเราจ่ายตังค์คนมันก็ลดการปิดกั้น
คือคนก็จะเวลา เหมือน boost post อะค่ะ

หนุ่มฉลาดสุดหนุ่มฉลาดหนุ่มฉลาด

เฟซบุ๊กนี่เพิ่งจะแบบ เพิ่งมาเริ่มเล่น

พี่น่ะ Facebook ไม่เป็นเลยอะ พี่เล่นเป็นแต่ เมื่อ ก่อนเล่นเป็นแต่ไอจี เออแต่เจี๊ยบมาเก่งเนาะ อืม อีเจี๊ยบ ให้ทีมงานทำ ใช่ไหมคะพี่อาจจะต้องไปเรียนรู้จากอีเจี๊ยบก็ได้เจี๊ยบเก่ง เออ เออปั่นใช่ใช่อยู่ใน โลกออนไลน์ เนาะ

โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
เมื่อวานนี้มาปรางนะฮะตอบแล้วหลังจากที่บอกอุ้ยมี มาปรางแฟนโอบอะ
จริง เมื่อวานเราอ่านเป็นตัวย่อ แต่แต่พี่ไม่รู้เป็นมะปรางนี้
ไม่ใช่พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นใครแต่ไม่ได้คิดถึงมะปรางนี้
ซึ่งมะปางแฟนอกปรากฏว่านางก็ออกมาบอกว่า อลิสา
ถูกมะปางไม่น่าจะมีอะไรนะคะเพราะเรากับผู้จัดก็โทรประสานงานกันอยู่ตลอด
นางก็บอกนางทำงานปกตินั่นแหละ หลายคอมเมนต์คำใบ้ว่าจะมะ
จริงคำว่ามะเนี่ยในวงการก็มีไม่กี่คนนะ
นางบอกอย่างนั้นแล้วผลไม้รสเปรี้ยวมันก็เหมือนมาทางเรา
นางก็เครียดไหมนางก็เครียด ส่วนตัวอยากจะบอกเลยว่า
เขาเนี่ยจะได้รับรู้และปรับปรุงตัวถ้าเป็นตัวนางอะนะ
พอพูดออกมาแบบนี้มันทำให้กระทบหลายคน
รู้สึกว่านักแสดงทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะสังสรรค์กันได้
สามารถไปทำงานได้เขาควรจะจัดการตัวเอง
แล้วก็ควรรู้ตัวด้วยนี่นางก็ว่าอย่างนั้น อืม นี่นะ อืม อืม
บอกมีเพื่อนแคปส่งมาให้บ้างแต่เขาบอกว่าก็
ถ้าเป็นหนูจริงจริงก็เขียนชัดชัดไปเลยเออถ้าทำผิดก็จะได้แบบเออ
แต่เขาบอกว่าส่วนตัวเขาว่าอาจจะไม่ใช่เขาหรือเปล่าเพราะเขาก็ ยอมรับว่าไปสั่งสรรค์จริง
แต่ก็ไปวันที่หยุดไม่มีคิวถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีปัญหากับกองละคร
อย่างเงี้ย โอเคนะเอ้าไปดูคลิปนี้หลายคนเขาบอกว่า ถูกอกถูกใจอย่างมากเหรอ
ใช่ มา เล่นคอนเสิร์ตใช่ไหม มา ตัวตึง
อืม เมื่อคืน
วันลอยกระทงเขาบอกอย่างนี้ นะฮะ ก็เป็นแบบว่าภายในสถานบันเทิงโรงเล่า
ต้องยอมรับลีลาทั้งร้องทั้งเต้น
อยากเห็นใช่ไหมบาร์ของบาร์ไอ้บาร์บาร์ลาเออ

โอเคนะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
งจี้จะกินหมดจานแล้วเหรอ ยังไม่หมดยังไม่ได้ไปกินต่อเนี่ย อ่าโอเคตอนนี้คุณอุ๋ยกับทางคุณมิ้วรออยู่นะ อ่า ใช่
ไปดูอุ๋ยคำนะ ไทยรัฐนิวโชว์ ครับ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย